ฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน
และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง

ความตื่นเต้นแบบระดับไหนอะ

พ่อเป็นกำลังใจให้ปอนนะ
บอลมาแข่งในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นกำลังใจให้ปอนได้เงินกลับไปทำฝันของปอนได้เป็นจริงนะพ่อนะ
ปอน ร้อง
ง อืม